เนี่ยค่ะมาดูเรื่องของเกี่ยวกับเด็กอยู่แต่เป็นเรื่องราวของวันแม่ ใช่ครับ
คุณผู้ชมด้านหลังเราคือก่อนหน้านั้นมันก็มีข่าวมาตลอดแหละว่า
งานวันแม่แต่ละโรงเรียนเขาก็เคยออกมารณรงค์กันว่า
จัดดีเหรอเด็กบางคนเขาก็แม่ต้องไปต่างจังหวัดทำงาน
หรือเข้ามากรุงเทพเด็กบางคนพ่อแม่เลิกกัน
มาดูที่นี่หน่อยได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากค่ะ
โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุค่ะอยู่ที่อุดรธานี
สั่งประกาศงดกิจกรรมงดจัดกิจกรรมวันแม่
แต่ไม่ใช่งดจัดงานวันแม่คือคุณแม่ไม่ต้องมา
แต่ยังจะมีกิจกรรมอื่นที่เกี่ยวกับแม่อยู่
อย่างเช่นเขียนเรียงความอ่านกรอนทำกิจกรรมในโรงเรียนค่ะ
ทำการ์ดให้คุณแม่แบบนี้นะคะโดยคำถามว่า
แล้วทำไมโรงเรียนที่อนุบาลศรีธาตุเนี่ยเขาถึงทำแบบนี้
เขามีเหตุมีผลนะ ใช่คุณเพราะกิจกรรมวันแม่เนี่ยที่กำลังจะถึง
ก่อนหน้าค่ะทางโรงเรียนเขาออกเยี่ยมตรวจบ้านนักเรียนคุณ
แล้วพบว่ามีข้อมูลนักเรียนที่อยู่กับแม่เพียงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ใช่ใช่ใช่
ซึ่งโรงเรียนก็เลยนำมาประชุมคุยกันแล้ว
นึกคำนึงถึงเรื่องนี้ของความแตกต่างแต่ละครอบครัว
ดูสิสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเด็กอยู่กับแม่แต่อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อาจจะมีหลายเหตุผลที่ครอบครัวอาจจะแบบว่า
พ่อแม่เสียไปหรือเปล่าแล้วก็พ่อแม่แยกทางกันไปหรือเปล่า

เด็กหลายคนอยู่กับยายอยู่กับตาอยู่กับปู่กับย่านะฮะ

นักเรียนใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้อยู่กับคุณแม่ที่บ้าน
คุณแม่อยู่ใกล้เนี่ยก็เลยมองว่าแล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่เจ็ดสิบ
เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกถ้าเกิดสมมุติว่า
จัดกิจกรรมวันแม่แล้วต้องเชิญคุณแม่มา
ให้เป็นการทำการ์ดอวยพรให้คุณแม่ประกวด
แต่งกรอนเขียนเรียงความวันแม่กัน
ทีนี้พอเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ต
ออกมาแสดงความชื่นชมเป็นจำนวนมากนะคะ
เพราะหลายครอบครัวก็มีปัจจัยความจำเป็น
ที่แม่ไม่สามารถจะมาร่วมงาน
หรืออยู่ใกล้ลูกหลานได้นะคะ
แล้วแบบนี้เขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าแม่มาไม่ได้

อาจจะเสียใจน้อยอกน้อยใจได้นะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะเลยไปที่โรงเรียนอนุบาลศรีธาตุ

ท่านเล่าแบบนี้บอกว่านี่ต้องเข้าใจก่อนนะ
เราไม่ได้งดจัดกิจกรรมวันแม่
แต่เราปรับรูปแบบเท่านั้นเอง
เพราะอย่างที่บอกไม่อยากให้เด็กที่คุณแม่ไม่ได้มางาน

ก็เลยเปลี่ยนค่ะเขียนเรียงความกันนะ

ทำการ์ดแต่งกรอนให้กับแม่กัน
แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าเด็กนักเรียนนะคะ
ที่ไปสำรวจมาเนี่ยพบว่าส่วนใหญ่กว่า แปดร้อย คน

อย่างเช่นพ่อแม่แยกทางกันไปทำงานต่างจังหวัดแบบนี้ค่ะ
หรืออาจจะเสียใจร้องแอบไปร้องไห้ก็มี นะครับบางบางปี บางปีก็คนไหนที่แม่มาไม่ได้พ่อมา บางทีก็ตลกคุณพ่อก็แต่งตัวเป็นใส่กระโปรงเป็นผู้หญิงแทนเป็นในนามของแม่มาให้ลูกไหว้ ทั้งทั้งที่เป็นพ่ออย่างนี้ก็นะเพราะว่าเราก็เลยว่าเออลูกเขาให้ความสำคัญกับความเป็นพ่อเป็นแม่

แต่ถ้าเราจัดกิจกรรมเหมือนเดิมกลุ่ม

ถ้าจัดจริงแม่สองร้อยกว่าคนเนี่ย

เขาจะมีความรู้สึกยังไงที่แม่เขาไม่มีแม่
นี่แหละค่ะก็เป็นการปรับรูปแบบแบบใหม่นะคะ
ก็เอาเป็นว่าหลายโรงเรียนเหมือนกัน
จริงแล้วเขาก็มีแนวคิดแบบนี้

ถ้าคุณแม่ต้องทำงานแล้วแม่ลางานมาวันแม่ไม่ได้อะ
ลูกก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเนี่ยเพื่อนข้างฉันบุ๊ก
ทำไมแม่เธอมาแม่เราไม่มา

เอาเป็นว่าถือว่าเป็นการปรับรูปแบบของแต่ละโรงเรียน